เทคโนโลยีรถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติ
กำลังเป็นที่กล่าวถึงของบริษัทรถหลายแห่ง
ที่ได้นำเอารถยนต์ต้นแบบออกมาแสดง

หลายคนบอกว่านี่คือเทคโนโลยีแห่งอนาคต
ที่จะสามารถนำมาใช้ได้จริงในเร็วนี้
เราจะได้เห็นข่าวการทดลองของบริษัทหลายบริษัทนะครับ
แต่ว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับรถขับเคลื่อนอัตโนมัติ
ถึงสองครั้งแล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิต

ยังเร็วเกินไปหรือไม่สำหรับเทคโนโลยีนี้
และมันมีความปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
หลังเกิดอุบัติเหตุขึ้นอีกเป็นครั้งที่สอง

รถคันนี้ได้เปลี่ยนทิศทางและพุ่งเข้าชนรางรถไฟ
ที่ทำจากไม้อย่างจัง
โดยมีรายงานว่าระบบควบคุมพวงมาลัยอัตโนมัติ
ของตัวรถนั้นเปิดใช้งานอยู่
แต่เซ็นเซอร์บริเวณพวงมาลัยชี้ว่า
มือของคนขับไม่ได้จับอยู่ที่พวงมาลัย
เป็นเวลานานประมาณสองนาที

ซึ่งขัดกับข้อกำหนดในการใช้งานที่ระบุว่า
ในการเปิดใช้งานฟีเจอร์ดังกล่าวนี้
ผู้ขับขี่ต้องจับพวงมาลัยไว้ตลอด
นับว่าเป็นเคราะห์ดีที่กรณีล่าสุดนี้

แต่กับกรณีก่อนหน้านี้คือนายโจชัวบราว
เสียชีวิตในรัฐฟรอลิดา
เนื่องจากระบบอัตโนมัติของรถ
ไม่สามารถตรวจจับรถบรรทุกอีกคันที่อยู่บนถนนได้
เนื่องจากสีของตัวรถจ้าเกินไป
จนดูคล้ายกับสีของท้องฟ้า
แถมยังเป็นรถบรรทุกขนาดยาว
จึงทำให้ระบบของเทสลาตีความผิดว่านั่นไม่ใช่รถ
และทำการเปลี่ยนเลนจนเกิดการชนขึ้น
เมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
ซึ่งทั้งสองเหตุการณ์นี้อยู่ระหว่างการสอบสวน
Stage that we're in now as we try and make transport safer and make people safer is understanding how these systems work when they're ศาสตราจารย์พอล นิวแมนแห่งบริษัทโมบายโรโบติกกรุ๊ป

อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นต้องดูไปตามบริบท
ในขณะที่เรากำลังพยายามทำให้ผู้คนปลอดภัยยิ่งขึ้น
ในขณะเดียวกันก็ต้องพยายามเข้าใจระบบการทำงานของมันด้วย
เมื่อรถเหล่านี้ออกไปวิ่งบนท้องถนนด้วยความเร็ว
และทุกคนต่างคาดหวังในเทคโนโลยีนี้
และบริษัทก็พยายามย้ำตลอดว่า
รถยนต์อัตโนมัติของพวกเขามีความปลอดภัย
ขณะที่เทสล่าพยายามตรวจสอบข้อมูลของรถ
เพื่อหาว่าอะไรคือสาเหตุที่แท้จริง
ขณะที่บรรดาค่ายรถยนต์แห่งอนาคต
ต่างกำลังเฝ้ารอข้อมูลที่ได้จากกรณีที่เกิดขึ้น
Authorities are still investigating the accident, but it appears that the truck turned across the Tesla. And, and the Tesla system didn't recognize that the truck was there. จิมโฮลเด อ ร์ บรรณาธิการ นิตยสาร อ อ โต้คาร์ ระ บุ ว่า There was, they're saying there's a very
ทางการกำลังสอบสวนเรื่องนี้เช่นกัน

ระบบของรถดูไม่ออกว่าเป็นรถบรรทุก

เทสลาพัฒนารถขับเคลื่อนอัตโนมัติแบบก้าวกระโดดเกินไป
ทำให้ปัญหาต่างถูกสะท้อนออกมา

เทคโนโลยีนี้มีความปลอดภัยเพียงพอหรือไม่
แม้ว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจะน่าเศร้า
แต่มันก็เป็นเส้นทางสู่การพัฒนารถยนต์ขับเคลื่อนด้วยตัวเอง
หลายคนให้ความสนใจกับรถยนต์ขับเคลื่อนด้วยตัวเอง

เชื่อมโยงการส่งข้อมูลไปยังระบบส่วนกลาง
นอกจากนี้ยังมีระบบเซ็นเซอร์และระบบอื่นที่มีความสำคัญ
และตอนนี้รถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติมีระบบทุกอย่างที่จำเป็นแล้ว
ต่างกำลังทดสอบรถยนต์ระบบอัตโนมัติของพวกเขา
ซึ่งผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนั้น
ไม่อาจจะหยุดยั้งการพัฒนารถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติได้อย่างแน่นอน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน